ยิงแล้วก็ชิงรถที่เกิดขึ้นที่ขอนแก่นตอนนี้มีความคืบหน้านะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าภาพจากกล้องวงจรปิดตอนแรก

ชัดแหละว่ามายิงนักธุรกิจเจ้าของร้านมือถือ
ใช่ฮะ แต่ภาพที่จะเปิดให้คุณผู้ชมดูต่อไปเนี้ย
เป็นภาพวงจรปิดอันใหม่ที่ได้มา
เห็นใกล้ขึ้นกว่าเดิมนิดนึงแต่เห็นขา
ขาตอนจังหวะกำลังวิ่งหนีอะเดี๋ยวลองดูหน่อยค่ะ ครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านอาหาร
อยู่ตรงปากทางเข้าสนามบินขอนแก่นเห็นจังหวะนี้ไหมคะ
จังหวะเนี่ยลูกศรสีเขียวคือนักธุรกิจแล้วผู้ก่อเหตุ
คือลูกศรแดงวิ่งตามมาไล่ยิงอะค่ะจนทำให้นักธุรกิจ
หรือว่านายพนมทรัพย์รัตนมงคลวัยสี่สิบปีเสียชีวิต
คือจังหวะตอนแรกอะนะคือไม่ใช่ยิงเปรี้ยงแล้วเสียชีวิตเลยนะ จังหวะที่นายพนมพยายามจะรีบลุกขึ้นยืนแล้วจะวิ่งหนีแล้วจะไปต่ออะโอ้ยแต่หนึ่งในสองคนร้ายเนี่ยวิ่งตามมาแล้วเอาปืนยิง ตอนนั้นเนี่ย ครับ
คนร้ายอีกคนนึงตามมาสมทบ ยิงจนนายพนมเสียชีวิตทันทีนะคะ ครับ
ลุกไปต่อไม่ได้แล้วแล้วสองคนก็มีการวิ่งกลับมา
ที่ตรงที่จอดรถแล้วก็ขับรถยนต์ของนายพนม
คันเมื่อกี้นะฮะเห็นภาพทั้งหมดนะคุณนะ
ใช่ ตอนยิงจังหวะยิงคือมันมีหลายมุมแหละฮะ

ซึ่งตัวนายพนมเนี่ยโดนยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาด
ก็โดนยิงเข้าที่แผ่นหลังทะลุอกขวาหนึ่งนัดที่ท้องอีกสองนัด
แล้วในมือของนายพนมยังกำเป็นสร้อยทองคำ
มือซ้ายยังกำพระเลี่ยมทองเอาไว้อยู่เลย

ความคืบหน้าวันนี้นะครับทางตำรวจได้มีการตรวจยึดรถจักรยานยนต์
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนโดยเป็นรถจักรยานยนต์ของผู้ต้องสงสัย
ที่ได้ขับมานัดเจอกันในพื้นที่จังหวัดยะโสธรนะครับ
โดยทราบชื่อเจ้าของรถคือนายเบนส์ท่าพระเป็นคนชาวจังหวัดขอนแก่น

โดยตำรวจได้หลักฐานเป็นภาพกล้องวงจรปิด
จากสถานีบริการน้ำมันในอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ
ขณะที่ผู้ต้องสงสัยทั้งสองคนได้นำรถยนต์มาเติมน้ำมัน
โดยมีรถจักรยานยนต์นำใส่กระบะท้ายมาด้วย
กระทั่งภาพจากกล้องวงจรปิดสถานีบริการน้ำมันริมถนนมะลิวัน

จับภาพผู้ต้องสงสัยทั้งสองคนได้

กระทั่งเวลาประมาณตีสี่สี่สิบได้ขับรถออกไป
จากนั้นก็ไปก่อเหตุยิงนายพนมจนเสียชีวิต
อันนี้ตำรวจต้องเอาไล่ภาพวงจรปิดนะนะคุณมาต่อจิ๊กซอกันนะครับ
หลังจากที่ไปยิงนายพนมจนเสียชีวิตแล้วนะฮะ
กระทั่งขับผ่านแดนไปในพื้นที่อำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานี
ซึ่งขณะนี้ตำรวจได้รวบรวมหลักฐานและเตรียมออกหมายจับในช่วงบ่ายวันนี้แล้วนะครับ
อุ้ยนี่ตำรวจเขาไปตรวจสอบโทรศัพท์มือถือของนายพนมด้วยนะ
ก็เจอข้อมูลว่ากลุ่มคนร้ายติดต่อซื้อรถจากนายพนม
ก็มีการลวงแหละให้ออกมาเจรจาซื้อขายรถพยายามเอายาเสพติดอะ
เลยมีการโต้เถียงกันแล้วนี่อาจจะเป็นสาเหตุให้นายพนมถูกยิง

ตำรวจเตรียมออกหมายจับผู้ก่อเหตุแล้วบ่ายวันนี้นะคะ